ช่วงตลอดตลาด
มาค่ะตลอดตลาดมาแล้วค่ะ
เข้าตลาดกันดีกว่าเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ
วันนี้บอกเลยมีราคาปรับเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะ

หมูเนื้อแดงปรับลงมาแล้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปดูราคาผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะมาเลย
ฝรั่งกิมจูนะคะ๒๕บาทต่อกิโลกรัม

มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทค่ะ